การลงสีเป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดความสวยงามกับตัวหนัง
ช่างจะต้องมีความละเอียดอ่อนในขั้นตอนนี้
ด้วยจะต้องมีความเข้าใจว่ารูปหนังที่ลงสีเป็นตัวละครใดที่ใช้ในการแสดง
ช่างจะต้องลงสีให้ตรงกับลักษณะของตัวละครที่ใช้ในการแสดงนั้นเช่น ในเรื่องรามเกียรติ์ที่จะมีลักษณะของสีรูปแบบของตัวละครหรือคุณลักษณะที่กำหนดไว้มาใช้ในการลงสี
และช่างจะต้องลงสีตัวหนังทั้งสองด้านเพื่อให้เกิดความสวยงาม